เราตามไปเจอตำรวจนะฮะที่อยู่ในคลิป ในภาพในโลกออนไลน์ที่คนชื่นชมกันเยอะ
ค่ะ นะครับอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพนะฮะเป็นภาพที่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
อ่าเขาอ่านั่งเนี่ยฮะนั่งเศร้าอยู่ตรงแถวริมทางเท้าหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วมีตำรวจสองนายเขาเป็นบัดดี้กันอืมเขาซื้อเค้กมาจุดเทียนอืม
เป่าวันเกิดค่ะคือน้องคนนี้ขี่จักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงผ่านแยกวัชิระ
มุ่งหน้าสี่ย่าน ตำรวจสองนายเนี่ยเขาเป็นบัดดี้กัน
เป็นสายตรวจเขาเห็นเขาก็ตามไปอืม
เพื่อจะแบบเฮ้ยขี่รถเร็วปรากฏว่าไปถึงใบขับขี่ก็ไม่มีอืม
เนาทะเบียนรถก็ไม่มีนะครับแต่เด็กเอาแต่ร้องไห้ร้องไห้ตั้งแต่ใส่หมวกกันน็อกนะ
อืมจนถอดหมวกกันน็อกมาก็ร้องไห้ถามว่าเป็นอะไรบอกวันเกิดผม
แต่พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ไม่สนใจผมกำลังจะไปหาพี่สาว
คุยอยู่กับคนนึงนะ อยู่ดีอีกคนนึง สงสัยเข้าไปในร้านสะดวกซื้อมา
ถือเค้กมาให้เป่า อ่าเนี่ยฮะ เซอร์ไพรส์ให้เป่าเค้กวันเกิดอะ
ตำรวจที่เห็นในภาพนะครับก็คือสิบตำรวจรีกระหนกพันธ์พุทธพงศ์
บัดดี้ก็คือสิบตำรวจรีเจษดาพิราศรนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะว่าตำรวจ เขาเล่าว่ายังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขาเขาไม่มีใครสนใจอะไรเขาเลย
แล้วเขาจะไปหาพี่เขาที่คอนโดในย่านนั้นแหละครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าปีนี้วันนี้มีใครซื้อเค้กให้เป่าหรือยัง
เขาบอกว่ายังก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก่อนสงบสติอารมณ์

ก็ซื้อเค้กให้เขาแล้วก็ปอบเขา
บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปน้อยใจเพราะว่าไงเขาก็เป็นพ่อแม่เรา
แล้วก็บอกเขาว่าต่อไปเอาติดทะเบียนรถให้เรียบร้อย

เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอีก
ก็ตักเตือนแล้วก็ปล่อยน้องเข้าไปครับ
อยากบอกน้องเขาว่า ชีวิตเรานะครับ
อย่าไปน้อยใจอย่าไปเศร้าใจในชีวิต
ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามามันมีเพื่อให้เราแก้ไข
ครอบครัวสำคัญคบเพื่อนในทางที่ดี

ยืนยันอีกครั้งว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ
ตำแหน่งผบหมู่ปสนสามเศษครับ
ไม่ใช่ผู้หมวดนะครับเป็นผู้หมู่ครับ

ใช่ครับบรรจุได้ประมาณเดือนเดือนครึ่ง

อันนี้ตำรวจน้องใหม่จริงเห็นไหม
ผมพบหมู่ปฮะ
บหมู่ป้องกันและปราบรามของสนสาม
เสนนะฮะ ตัวย่อไง
ตำรวจรีกระหนกพันธ์พุทธพงศ์กับสิบตำรวจรีเจษฎาพิราศรนะฮะ
เพิ่งบรรจุเข้ารับราชการตำรวจที่สนสามเศษ
เมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เป็นตำรวจแค่เดือนกว่าโอ้โหแต่สร้างความประทับใจมาก
คือน้องที่เขาขี่จักรยานยนต์มาแล้วเจอตำรวจเนี่ย
พี่ตำรวจเขาซื้อเค้กให้เป่าวันเกิดนะเขาก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
คือความจริงมันก็มีสิ่งที่มันผิดกฎหมายอยู่

บอกว่าขอบคุณพี่ตำรวจมากครับตอนนี้ผมมีความสุขมาก
นี่เห็นไหม หมูกระทะ ค่ะ ได้กินหมูกระทะพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวแล้ว
แล้วบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผมเจอตำรวจเนี่ย
ผมรู้สึกแบบ ไม่ดีกับตำรวจเลยแต่พอมาเจอตำรวจพี่ตำรวจสองคนนี้แบบ
มันเปลี่ยนเลยฮะมันเปลี่ยนความคิดเลยอ่าชื่นชมนะฮะ ถ้าชื่นชมพี่เขาน้องก็ตั้งใจเรียน นะคะ
เติบโตมาก็ไปสอบรับราชการตำรวจ ค่ะแล้วก็อย่าทำผิดกฎจราจรอีก ใช่ถูกต้อง